ช่วงที่แล้วเราได้พบกับเมนูเส้นเกาหลีและญี่ปุ่นกันมาแล้ว
ขอกลับมาที่เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบไทยกันบ้าง
แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าร้านนี้เขาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เพราะเมนูต้มยำรสจัดจ้านสีสันน่าทานชามนี้

แต่เป็นฝีมือของชาวต่างชาติ
โอ้โหอยากรู้แล้วว่าชาวต่างชาติแบบชาติไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นเป็นอะไร อ๋อ my my friend is คนไทย เขาทำเอ่อสอนผม สอนท อ่า อ่าฮะ สอนทำ
ไทยมากเราก็เลยอยากจะ ก็เลยอ้วน ก็เลยอ้วน แล้วก็ตรง

ต้มยำปลาหมึกต้มยำปลากระพง

เส้นเล็กขาย ดี เอางี้เดี๋ยวลองกินแล้วกันว่าคนฮ่องกงทำต้มยำได้อร่อยเหมือนคนไทยหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะไปดูในครัวด้วยว่าทำยังไง บะหมี่ เส้นเล็ก เส้น เส้นในบะหมี่ อ่า อืม
เอาล่ะมาดูส่วนผสมของเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะครับผมมีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้ ครับผม
การปรุงรสชาติต้มยำของที่นี่ไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะคะคุณผู้ชม เขามีความพิเศษตรงที่ซอสสีขาวขุ่นนี่แหละค่ะ
เข้มข้นจี๊ดจ๊าดและกลมกล่อมลงตัวนั่นเองค่ะ ต้มยำ มะนาว juice เอ่อ lemon juice อ่าฮะแล้วนี่อะไรครับ
And then put the หมูเด้ง อันนี้ call หมูเด้ง I I don't know is it called หมูเด้ง อันนี้หมูเด้งอ่าเพราะว่ามันนุ่มไง
มันเหนียวนุ่มมันเลยเด้งเด้ง หมูเด้งเอ่อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมู
Then put the ไข่ ไข่ หมูเด้ง แล้วก็ไข่ ก็จะได้แล้วก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ต้มยำ

เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมให้เจอโก๋เหยียวต้มยำหูดุคมูดนนหนี
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อม

ต้มยำ หมูเด้งฝีมือหมูเด้ง
ฮ่องกง เรามาดูกันว่ารสชาติจะจัดจ้านเหมือนคนไทยทำหรือเปล่านะครับผม ครับผม เปรี้ยว เปรี้ยวไหม คนไทยทำเลย เปรี้ยว
หวานเค็มมันครบทุกรสเลย

ก็เลยมาทำธุรกิจร่วมกัน

จากที่เมืองไทย ใช่ใช่รู้จักฮอกกึนท่าหลาน

เมื่อวานกินต้นยำ
อันนี้คือมาช่วยงานอย่างเดียวเลยครับผม

ได้ยินว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงแล้วเป็นเชฟมาก่อน
ไก่ทอดหมูทอดปลาทอด

มีอนาคตจะมีเมนูเพิ่มเติมอีกไหม
ลูกค้าว่าไงลูกค้าที่มาทาน

กับกับเมื่อไหร่ยังไม่ตัดสินใจ

ไปเลย มาเที่ยวบ่อยๆ โอเคครับ มาเที่ยวบ่อยๆ ใช่ใช่
ขอให้ขายดีนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ

ช่างเป็นชาวต่างชาติที่น่ารักจริงนะคะเนี่ย
ใครได้แวะไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดหัวมุม

ดูสิว่าวันนี้เขาจะปรุงเมนูอะไรให้เราทานกันบ้าง

มาแล้ว

หายไปนานเลยผมให้ไปหาวัตถุดิบอย่างเดียว
ก็เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันหายากหาเย็นยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ย

พี่ต้องไปต้อนลิงทั้งสวนเลยนะ
ไป หามากว่าจะคุยกับมันรู้เรื่องเนี่ยให้มันปีนขึ้นไปเอายอดมะพร้าวให้พี่เนี่ย เอ อ รู้เรื่องด้วยเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เอา วันนี้เนี่ยเชฟตุลจะทำแกงเขียว ตอนลิงโอ้โ ห คุยกับลิงรู้เรื่องด้วยอ่า
หวานขนมจีนแกงเขียวหวานให้พี่กิน ใช่ครับขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนเริ่มเลยแล้วกัน โอเคให้พี่ช่วยอะไรบอกเลย
ครับผม อ้าวแล้วเชฟอะ อ่าเดี๋ยวให้พี่ทำ ก็พี่อยากกินพี่ก็ต้องเป็นคนทำสิปะโถ

พริกแกงก่อนครับผมผัดกับน้ำมัน
เอ้ยลีลาดูดีนะ ลีลาลีลานี่ดูเชฟมันเลย

วันนี้ผมใช้เป็นส่วนอกไก่ ติดหนังพอถึงขั้นตอนนี้นะครับถ้าเป็นแกงเขียวหวานปกติทั่วไป อกไก่ ครับผม
ต้องใส่กะทิลงไป ครับผมแต่วันนี้สูตรพิเศษครับ ใส่กะทิลงไป สูตรพิเศษเพื่อสุขภาพ

ดีเลยครับผมเพราะว่านมข้นจืดคาเนชั่นเนี่ย
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูจริงเลยนะ
โดยเฉพาะเมนูแกงแบบไทยเนี่ยปรุงออกมา
เนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้น หอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครจริงๆครับ ครับผม

ถ้าสำหรับใครบางคนที่เอ้ยไม่ค่อยชอบทานไก่ ครับ

ลองนำไปหมักกับนมข้นจืดคาเนชั่นดูสัก สิบถึงสิบห้า นาที

ปรุงรสด้วย น้ำปลาแล้วเราก็ตัดด้วยหวานนะครับ
สุดท้ายใส่ใบมะกรูดนะครับและ ใบโหระพาลงไป
มันยังมันยังไม่ครบเครื่องยังขาดอะไรไป
เดี๋ยวผมขอเพิ่มไข่ต้มยางมะตูมแล้วกัน
ม เข้มข้นจริงๆเลยอะ อืม เฮ้ยอร่อยจริงๆด้วยพี่ ใครเป็นคนทำเนี่ยสุดยอดไปเลย
นั่นสิใครทำนะอร่อยอร่อย คุณผู้ชมครับดูช่วงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ลองไปทำทานเองที่บ้านนะครับ
อร่อยครับคุณผู้ชมครับ